โอ้ยเจ็บแทนคุณแม่ คุณแม่สายม่านครับซ้อนมอเตอร์ไซค์ลูกสาวเท้าเข้าไปติด ค่ะ
เท้าเข้าไปติดคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ลูกสาวข้อเท้าซ้าย
มันไปอีท่าไหนไม่รู้มันไปติดขัดอยู่กับล้อหลังครับ
เหตุเกิดหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับในชุมชนตะบนหนองกระทุ่ม
อำเภอเมืองนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเอาขาของผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากซี่ลวดล้อรถครับ
แล้วช่วยกันยกรถขึ้นเพื่อจะใช้ครีมตัดเหล็กนะครับ
ตัดซี่ลวดออกทีละเส้นทีละเส้นจนสามารถจะเอาขาของคุณป้านะครับ
ออกมาได้ขาของคุณแม่ออกมาได้นะครับ
คุณผู้ชมมีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ที่ข้อเท้าด้วยนะครับ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุคุณแม่สายม่านนะครับ
รีบขึ้นรีบขึ้นซ้อนท้ายลูกสาว
จังหวะก้าวเท้าขึ้นรถมันผิดจังหวะอีท่าไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับ
แล้วด้วยความแรงของรถนะครับนี่แหละฮะ
เสียหลักล้มลงล้มลงเสร็จแล้วขาไปขัดติดอยู่แบบนี้
ยังไงก็ดูให้ปลอดภัยไม่รีบไม่ร้อนนะครับ
ขอให้คุณแม่สายมั่นหายเร็วครับ